สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวกีฬานะคะ
ในซีเกมส์นะคะตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงบ่าย
วันนี้คว้ามาได้เพิ่มสี่เหรียญทอง ก็ถือว่าผ่านครึ่งทาง
ไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวันที่เจ็ดในการชิงชัยเหรียญทอง
เกมครั้งที่ สามสิบ นะครับ

เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาไล่เรียงกันนะครับ

ขณะที่บางกีฬาที่ถือเป็นกีฬาความหวัง

ซึ่งอีกหนึ่งกีฬานะคะที่เพิ่งจะถูกบรรจุ
แล้วก็ได้รับความสนใจจากแฟนกีฬานะคะ

ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลค่ะ
แต่ทางเจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็จัดได้ตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ครับ
หลังจบการแข่งขันบาสเกตบอลสามคูณสามได้เพียงไม่กี่วัน
เพื่อให้ยิ่งใหญ่สมกับการถูกบรรจุเข้าแข่งขันเป็นครั้งแรก
สนามการแข่งขันเจ้าภาพจัดได้อย่างสมบูรณ์แบบ

ระหว่างนักกีฬากับผู้ฝึกสอนและทีมสตาฟ
แต่ก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว

ทำให้นักกีฬาสามารถโฟกัสกับเกมการแข่งขันได้มากขึ้น
เรื่องของนอกสนามก่อนที่จะมาแข่งขัน
คือการไปพบจิตแพทย์เพื่อรับคำปรึกษา
เสริมสร้างความมั่นใจก่อนที่จะมาลงแข่งขัน
เพื่อชิงเหรียญทองเป็นครั้งแรก

เราจะมีโค้ชบ้างหรือมีเพื่อนมาช่วยแบบให้

แต่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ในการแข่งขัน
แล้วก็มีบางอย่างที่ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้น
สำหรับ ห้า เกมที่จัดแข่งขันในซีเกมครั้งนี้
จะแข่งขันถึงวันสุดท้ายวันที่ สิบ ธันวาคมนี้

ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์

เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่บอกว่าเป็นเด็กติดเกมเนี่ย
ต่อมาเนี่ยเกมนั้นสามารถสร้างรายได้
สร้างรายได้ในการมีต้นสังกัดเล่นในระดับสโมสร
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้จะเล่นในนามทีมชาตินะครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่
เยาวชนคนรุ่นใหม่มีโอกาสที่จะก้าวเข้ามาติดทีมชาติ

ไปดูความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งเรื่องในซีเกมครั้งนี้นะครับ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันครับว่าเมืองคลากนั้นเป็นศูนย์กีฬาหลักนะครับ

หลักอย่างว่ายน้ำกรีธาแข่งที่เมืองคลักนะครับ

นักกีฬาไทยชุดซีเกมที่เดินทางไปแข่งขัน
ก็พักในหมู่บ้านนักกีฬาด้วยนะครับ
ความเป็นอยู่ของทัพนักกีฬาไทยนะครับ

หลายคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยพร้อมจะเป็นอย่างไรนะครับ
เราไปติดตามนะครับได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ตอนนี้ผมมาอยู่ภายในหมู่บ้านนักกีฬาที่เมืองคลากแล้วนะครับ

มาดูบรรยากาศรวมถึงสิ่งอำนวยความสุขต่าง

จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
หมู่บ้านนักกีฬาที่เมืองคลากแห่งนี้ถือว่าอยู่ห่างจากใจกลางเมืองประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ
สถานที่แข่งขันว่ายน้ำและกีธา
บรรยากาศภายในค่อนข้างเงียบสงบครับ
ซึ่งมีอาคารที่พักนักกีฬาทั้งหมด เจ็ด อาคาร
โดยมีการดูแลจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ตรวจตราการเข้าออกอย่างเข้มงวดครับ

ที่สร้างความเพิดเพลินให้กับบรรดานักกีฬา

ยามที่ทุกคนเบื่อกับเมนูเดิมของที่นี่ครับ

ถือว่าอยู่ในสภาพที่สะอาดเรียบร้อยนะครับ

ซึ่งทางสุบินรัฐอินแสงนักกีฬาคว่างจักรทีมชาติไทย
ถือเป็นคนร่างใหญ่ยืนยันกับเราเองนะครับ
โดยภาพทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้น
ต้องขอบคุณทางสุบินัทด้วยนะครับที่เก็บมาฝาก
และอีกหนึ่งเสียงยืนยันถึงความเป็นอยู่ของที่นี่
คือน้องฝนปลายแย้มสรวนนักกีฬาว่ายน้ำ

เซอร์วิสต่างทั้งเรื่องอาหาร
แล้วก็แม่บ้านที่โอเคเลยค่ะ
เขาก็แบบจะคอยทักถามว่าอยากได้อะไรไหม

สิ่งอำนวยความสะดวกผมคิดว่ายังน้อยไปหน่อยครับ

ถ้ามีเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้
ที่มันอำนวยความสะดวกเราไม่ต้องซักผ้าเองครับก็โอเคครับ
ได้รับรู้ว่านักกีฬาไทยทุกคนกินอิ่มนอนหลับ

หวังว่าจะช่วยกันโกยเหรียญทอง
ในช่วงโค้งสุดท้ายให้ได้เยอะนะครับ
รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์

มีอาหารไทยให้กินมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
มีไปนุ่งไปนวดด้วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องการบริหารจัดการก็ต้องรอดูนะครับ
ฟิลิปปินส์จะทำอย่างไรกับหมู่บ้านพักนักกีฬา
ซึ่งหมู่บ้านนักกีฬาแห่งนี้อาจจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ
ทีนี้มาดูผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ

ล่าสุดนะครับจนถึงช่วงประมาณบ่ายสองเนี่ยได้มาสี่เหรียญทองนะครับ
ไปเริ่มกันที่จักรยานประเภททีมนะคะ
ประเภททีม Time Trial ค่ะระยะทาง แปดสิบสองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ
นักปั่นไทยค่ะประกอบด้วยว่าที่ร้อยตำรวจเอกธุรกิจบุญรัตนธนากรนะคะ
ตำรวจตี นวุติ ลีพงอยู่สิบตรีสราวุธสิริรณชัย
แล้วก็จ่าอากาศเอกพีรพลชาวเชียงขวาง
คว้าเหรียญทองมาครองค่ะทำเวลาไปหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีสามสิบเก้าวินาที
นับเป็นเหรียญทองที่สองของสมาคมจักรยานด้วยค่ะ
ประเภทบุคคลแยกอุปกรณ์อุปกรณ์คาทานะครับ
เบนจพรลิ้มพาณิชย์โชว์ลีลาสวยงามนะครับ
เหรียญทองไปคลองหลังจากทำได้ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าศูนย์ คะแนน
หลังจากที่ธารทิพย์ศรีดีเคยทำได้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ
ส่วนเทนนิสประเภทหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ
ธรรมรินธนสุการที่จับคู่กับเพียงทันขรีพืชนะคะ
มือสองของรายการก็พบคู่มือหนึ่งจากอินโดนีเซียนะคะ
ผลปรากฏว่าคู่ของไทยต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหว
สุดท้ายแพ้ไปสองต่อศูนย์เซตนะคะ
สกอร์สามต่อหกและสามต่อหกก็ได้เพียงแค่เหรียญเงินค่ะ

เหรียญทองอีกหนึ่งประเภทจากประเภทคู่ผสม
ก็กำลังแข่งขันอยู่กับคู่มือหนึ่งของอินโดนีเซียค่ะ

เมื่อดูผลจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

อินโดนีเซียตามมาอันดับสองนะครับ สี่สิบสอง เหรียญทอง
สาม เป็นเวียดนามนะครับ สามสิบแปด เหรียญทอง
ส่วนทีมชาติไทยนะครับอยู่อันดับที่หกนะครับ
ได้ไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองครับ
ส่วนสี่เหรียญทองที่ทัพนักกีฬาไทยคว้ามาได้
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายสองโดยประมาณนะคะ
มาจากจักรยานหนึ่งเหรียญทองประเภททีมชายไทม์ไทรอัลนะคะ
นาสติกลีลาหนึ่งเหรียญทองนะคะ
ยิงปืนหนึ่งเหรียญทองแล้วก็เทเบิลเทนนิสอีกหนึ่งเหรียญทองค่ะ
ซึ่งเป็นประเภทหญิงคู่ไทยเข้าชิงกันเอง
ก็เหมาทั้งเหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินเลยค่ะ